มาเริ่มกันที่ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบแปด เกมนัดที่สองของฤดูกาลเมื่อวานนี้นะคะ
การท่าเรือค่ะยังคงฟอร์มร้อนแรงค่ะก็บุกไปชนะเมืองทองยังคงรั้งจ่าฝูงต่อไปค่ะ

เล่นที่ปล่อยตัวออกไป แล้วก็ชื่นชมการท่าเรือด้วยนะคะที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม
แม้จะออกสตาร์ทได้ดีในสองเกมแรกแต่ก็ไม่ขอประกาศว่าจะลุ้นแชมป์ไทยลีก
เพราะว่าเคยตกชั้นมาแล้วค่ะแล้วก็ขอบคุณแฟนการท่าเรือ
ก็เป็นเรื่องราวดีน่ารักระหว่างสองสโมสร
ที่เคยมีปัญหาแฟนบอลทะเลาะวิวาทกันแต่เกมนี้จบลงด้วยรอยยิ้มและก็มิตรภาพค่ะ